ดูคดีโครงการรับจำนำข้าวกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่มีคำสั่งทางปกครองเรียกเก็บค่าเสียหาย
ล้านบาทจากอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
วันนี้ค่ะนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์ร้องขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้ด้วย
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้รังแก่
เพราะเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมค่ะ
นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
วันนี้พร้อมทีมทนายเดินทางมาที่ศาลดีกาแผนกคดีอาญา

เพื่อขึ้นสื่อพยานฝ่ายจำเลยเป็นนัดที่สี่
คดีโครงการรับจำนำข้าวพร้อมขอความเป็นธรรมจากคณะกรรมการต่าง
หลังจากที่มีคำสั่งทางปกครองเรียกเก็บค่าเสียหายโครงการรับจำนำข้าว
จำนวนกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
เพราะว่าโครงการดังกล่าวเป็นนโยบายที่ทำเพื่อช่วยเหลือชาวนาอย่างแท้จริง
แต่ยังไม่ได้รับการตอบรับจากหน่วยงานใด
แล้วก็ยังเห็นว่าการใช้คำสั่งทางปกครองเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อยากให้รัฐบาลรับไปพิจารณาเพราะว่าทุกอย่างต้องอยู่บนข้อเท็จจริง
ควรใช้กระบวนการทางสารแพ่งมากกว่าคำสั่งทางปกครอง
ฟังเสียงอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ ได้ร้องขอความเป็นธรรมไปแล้วค่ะทางฝ่ายทนายค่ะก็อยากให้ทางรัฐบาลรับไปพิจารณาด้วยค่ะเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ต้องอยู่บนข้อเท็จจริงแล้วก็อยู่บนความที่สมเหตุสมผลด้วยเพราะว่าการ
ใช้คำสั่งการปกครองก็เหมือนกับการที่เราได้เลือกในการที่จะตัดสิน แทนแล้วนะคะ
แล้วก็จริงแล้วควรจะใช้ในเรื่องของการร้องไปที่สารแพ่งมากกว่าค่ะ
แต่สำหรับเรื่องนี้นะคะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้รังแก่นางสาวยิ่งลักษณ์
เพราะเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดค่ะ